ไปในห้องเรียนบ้างไปดูห้องเรียนนี้
เขาทำให้ห้องเรียนบรรยากาศสนุกสนาน

เขาใช้วิธีการสอนแบบแรปนั่นเอง
หน่อยค่ะ ครับ
ว่าสุนทรภู่ใครรู้มันคืออะไรวัวที่
นางเงือกลงสำเภากับพระอภัยหรือวันที่นางยักษ์อกหักจากผู้ใดหรือมันสำคัญอย่างไรใครรู้สึกบอกที ยี่สิบหก มิถุนาเด็กไทยน่าจะรู้ท่านสุนทรภู่กวีเอกของโลกนี้
ท่านคือเชคสเปียร์ของชาติไทยที่มีใหญ่ในปัตตภี

นี่ เป็นไง

เรียนที่แรปโยโยอยู่

โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือเตรียมไว้เลยเนี่ยกำลังจะโชว์ในกิจกรรม

หก มิถุนายนเขาก็มีการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่
แล้วคิดดูสิคือหลายคนก็สนใจค่ะ
แล้วนี่มีเห็นไหมแต่งหน้าแต่งตัว

การร้องแรปเป็นหนึ่งในเทคนิค
การสื่อการสื่อการสอน
ที่คุณครูสัญญามักครินครูประจำภาควิชาสังคมศึกษา

สาม เพราะว่าคุณครูเองเขาก็บอกนะ
บอกว่าการมาร้องแรปแบบนี้มาเข้าถึงเด็กนักเรียนมากขึ้น
ทำให้เด็กเขากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำ

ที่สำคัญไงกว่าเด็กเขาจะมาแต่งเนื้อร้องแรปแบบนี้ได้
เขาต้องไปศึกษาค้นคว้าต่างเพิ่มเติม
แล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาทำเป็นคำร้องแรป
คุณครูสัญญาบอกว่าเพิ่งจะมาสอนเด็กแบบนี้
โดยใช้เทคนิคการเรียนการสอนแบบว่าจะต้องร้องแรป

แล้วก็เพิ่งสอนเป็นครั้งแรกในเทอมนี้
เด็กวัยนี้เขากำลังสนใจเพลงแรปด้วย
คนเขาก็เลยจะเอาเนื้อหาวิชาการทางสังคมศึกษา
มาถ่ายทอดผ่านทางบทเพลง

บอกว่าสนุกมากเลยกับการเรียนแบบนี้

ไม่รู้ครูจะให้สัมภาษณ์เป็นการร้องแรปหรือเปล่าคุณครูคะ

ตัวนักเรียนเองเนี่ยก็อยู่ในสังคมอยู่แล้ว
เขาน่าจะได้ลองเล่าสังคมผ่านผ่านแรปของเขาผ่านไลน์ของเขาอะไรอย่างนี้

แล้วก็ใน มากกว่านั้นก็คือมันมันเป็นการให้เขาได้สนใจเรื่อง การอ่านด้วย

แล้วก็ที่สำคัญคือการดึงศักยภาพ
ดึงความมั่นใจให้เด็กได้
ได้มั่นใจแล้วก็ได้ข้ามขอบกรอบใหม่ๆที่ที่เขาเรียนรู้อยู่อะไรเงี้ย
แม่ครูไม่ได้แรปโชว์ก็เอาไว้แรปโต้กับเด็กในห้องเรียน
แต่เด็กส่วนใหญ่บอกเหมือนกันเลยจากที่ไม่ชอบเรียน
พอมาใช้วิธีการสอนแบบนี้เนี่ยอยากที่จะเข้ามาเรียนนะคะ
แล้วครูก็บอกด้วยบอกว่าต่อไปอาจจะใช้วิธีนี้
ในการสอนเด็กที่เล็กลงมาหน่อยม๑ม๒